จะพูดถึงเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับบ้านช่องอาคารต่างเนี่ย
คือมันมีเรื่องหนึ่งที่มีปัญหามานานก็คือเรื่องของคนที่ไปซื้อบ้านแล้วเจ้าของบ้านเก่าเขาไม่ย้ายออก
มันมีหลายกรณีนะฮะแต่วันนี้เนี่ยมันรุนแรงที่สุดแล้วเท่าที่เคยเจอมา
ผู้หญิงคนนึงเธอไปซื้อบ้านต่อจากกรมบังคับคดี ค่ะ
แต่เจ้าของบ้านคนเดิมอะเขาไม่ย้ายออกเป็นปีนะฮะ
จากันมาเรื่อยเอาหมายสงหมายสารไปแปะหน้าบ้านยังไงก็ไม่ออก
วันนี้เธอไปทวงถามอีกครั้งหนึ่งเจ้าของบ้านคนเก่าที่ไม่ยอมย้ายออก
เสียชีวิตอยู่หน้าบ้านที่เธอซื้อมานั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ
ซ้ายหน่อย ระวังนะ แบงค์ระวังแบงค์วิ่งซ้ายหน่อย เอารถพี่สอนใครสตาร์ทรถใครจะได้สตาร์ทรถหน่อยสตาร์ทรถหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว

แค่นี้มันก็จบแล้วเนาะตั้งนานแล้วเนี่ย
นี่เป็นช่วงที่พยายามเข้าไปช่วยเหลือกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่ถูกยิงและทีแรกบาดเจ็บสาหัสอยู่ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ย
ชื่อคุณกมลพรดอนทองอายุห้าสิบสองปีนะฮะ
ตอนที่พยายามพาเธอเพื่อจะไปส่งโรงพยาบาล
ต้องขออนุญาตที่จะเบลอบังเอาไว้หน่อย
แต่ในช่วงตอนที่ไปอุ้มไปพยุงเธอมาเนี่ย
คนก็สังเกตเห็นว่าคุณกมลพรเนี่ยยกมือขึ้นนะฮะ
ยกแขนขึ้นเหมือนกับพยายามให้รู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่
ยังมีลมหายใจอยู่แล้วพยายามขอความช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายมือก็ร่วงตกลงนะฮะแล้วก็แน่นิ่งไปนะครับ
ตอนที่พามาถึงหลังรถกู้ภัยและพยายามจะนำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
เจ้าหน้าที่เอาเครื่องมาตรวจวัดชีพจรใส่ที่นิ้วเนี่ย
แต่ตอนนั้นก็พบว่าเธอเสียชีวิตไปแล้ว
ลูกสาวไปด้วยนะ ลูกสาวไปกับคุณแม่นะครับ
เพื่อจะไปถามเรื่องทำไมยังไม่ย้ายออกจากบ้านสักทีนึง
บ้านที่ซื้อมาตั้งนานแล้วเนี่ยในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนบึงน้ำรัก
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ส่วนคนก่อเหตุนะฮะชื่อนายเดชาพยักษะชื่อเล่นชื่อบัง

หลังจากยิงคุณกมลพรแล้วนี่ฮะคนนี้นะฮะ ก็หลบเข้าไปอยู่ในบ้านนั่นแหละ นะฮะ
ตำรวจก็มาปิดล้อมพื้นที่พยายามเจรจาให้ออกมามอบตัว
แต่คนร้ายไม่ยอมออกมามอบตัว แล้วมีปืนด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสักประมาณเที่ยงครึ่งนะฮะ ผ่านไปนานหลายชั่วโมงยังไงก็ไม่ออกมา
พอตำรวจบุกเข้าไปถึงหน้าบ้านเนี่ย นี่ในบังนายเดชานี่ยิงสวนออกมานัดหนึ่งด้วยนะฮะ ทางนายเดชาเนี่ยไม่มีท่าทีหรือว่าส่งสัญญาณกลับ
ได้ระดมกำลังนะคะพร้อมอาวุธครบมือนะคะแล้วก็เปิดประตู บานเลื่อนเข้าไปแล้วค่ะ
นั่นเสียงคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะ
กำลังรายงาน ข่าวอยู่ไม่คาดคิดนะท่านผู้ชมแล้วก็ เปิด ประตู บ

เสียงปั้งยิงใส่เจ้าหน้าที่ตรงนี้นะฮะ
หลานสาวของผู้ ตายนะ ครับทางนาย ลือชา เนี่ยไม่มีท

ป้าก็คือนางสาวกมลพร
ซื้อมาจากกรมบังคับคดีเมื่อต้นปีหกห้า
แต่เจ้าของบ้านไม่ยอมย้ายออกนะฮะ

พยายามแจ้งยังไงเขาก็ไม่ย้ายออก
คือนายเดชาเนี่ยผัดผ่อนมาตลอดนะ
แล้วก็อ้างว่าถูกแบงค์โกงบ้างนะ
ถ้าอยากได้บ้านหลังนี้ ให้ไปฟ้องเอา
ป้าของเธอก็พยายามเว้นช่วงเว้นวัก
เพื่อให้นายเดชาเนี่ยทำใจเรื่องบ้าน
แต่ยังไงก็ไม่ออกตั้งแต่ต้นปีหกห้านี่กลางปีหกหกแล้ว ค่ะ
วันนี้เนี่ยป้าของเธอมาทวงถามอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อขอให้เขาย้ายออกจากบ้าน มารอบแรกตอนเช้า
มาตะโกนเรียกอยู่นายเดชาไม่ยอมออกมาคุยด้วย
ป้าก็เลยให้คนเนี่ยมาตัดต้นไม้รอบบ้านซึ่งมันขึ้นมาเยอะนะ
ฝนอะไรมาด้วยนะครับแล้วก็กลับออกมา
จากนั้นป้ากลับมาใหม่ช่วงเที่ยงมากับลูกสาว
เพื่อหวังมาคุยเจรจาอีกรอบ
คาดว่าช่วงนี้นายเดชาคงเกิดความเครียด
หยิบปืนมานะฮะกระหน่ำยิงใส่ป้าเลยนะฮะ
วิ่งหนีออกมาล้มอยู่กลางถนนในหมู่บ้าน
แล้วนายเดชานี่คือเดินตามออกมานะฮะ
ยิงซ้ำอีกห้านัดนะครับจ่อยิงที่ศีรษะด้วย
โอ้โหใครจะไปคาดคิดนะ เป็นเราเราจะทำยังไง

ทุกผู้ชมครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไปพูดคุยกับนายเดชาที่หน้าบ้าน
ช่วงที่นายเดชาไม่ยอมย้ายออกจากบ้านสักทีเนี่ยฮะ
ลูกสาวถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่แม่ลงไปคุยนะครับ
อีกไม่นานจากนั้นเนี่ยก็ถูกยิงฮะ
เพอเจออย่าเพอเจอเอาเอาเอายังไงตอนนี้ยังไงไม่ต้องพูดถึงเอายังไง ถ้าจะให้หลานชายกู้มาย้ายออกก่อนแล้วค่อยมาซื้อ ไม่คือตอนนี้คือ ไม่ไม่ไม่ทำอะไรกับลุงหรอกเพราะลุง
อะไรพวกเนี้ยค่ะแต่คุณกมลพรบอก
ก็ไม่เป็นไรก็ก็ย้ายออกก่อนอ่า
ทางผู้ตายเนี่ยเขามาซื้อบ้านได้ปีกว่าแล้วนะครับ
ก็พยายามแวะเวียนมาเพื่อบอกให้นายเดชาเจ้าของเก่าย้ายออก

วันนี้เขามากับลูกสาวเนี่ยมาถึงคุยได้ไม่นานเนี่ยฮะ
นายเดชาเอาปืนมาไล่ยิงเลยนะครับ
คือไล่ยิงเขาหน้าบ้านเขาวิ่งหนีไปไปล้มอยู่กลางถนนในหมู่บ้านเนี่ย
นายเดชายังเดินมาแล้วยิงซ้ำนะครับโดยจ่อยิงที่ศีรษะด้วย
ตัวนายเดชาเขาอยู่บ้านหลังนี้มาประมาณยี่สิบปีนะครับ ปกติก็ไม่สูงสิงกับใคร
ลูกสาวของนายเดชาพยายามมารับพ่อให้ย้ายไปอยู่ด้วยกันหลายครั้งแต่นายเดชาก็ไม่ยอมย้ายไป
แล้วที่หน้าบ้านนะครับมีหมายสารจังหวัดธัญบุรี ที่เป็นคดีฟ้องร้องกันอยู่
ระหว่างคุณกมลพรที่เสียชีวิตกับตัวนายเดชาที่ไม่ยอมย้ายออก
นี่ฮะ ต้องไปฟ้องอีกนะ ค่ะ เนี่ยฐานความผิดจงใจขัดขืนหมายบังคับคดี
คือตอนนี้เจรจาตั้งแต่เกิดเหตุเที่ยงบ่ายจนเย็นเนี่ยนะฮะจนค่ำเนี่ย
เอาลูกสาวนายเดชามาเจรจาก็แล้วพาลูกชายมาเจรจาก็แล้ว
นายเดชาก็ไม่ยอมออกมา มีบางช่วงเนี่ยยังยิงสวนใส่ออกมาอีกนะฮะ
ยิงใส่เจ้าหน้าที่นะครับ เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อกันแล้วกันนะ
ผู้สื่อข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่หากมีความคืบหน้าอะไร
เดี๋ยวเราจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบนะคะ